ตามกำหนดเดิมเนี่ยคือจะมีการทำบุญของทีมงานช่องส่องผี
ที่วัดสะเกดแล้วก็จะมีการแถลงคงแถลงข่าว
แต่ปรากฏดราม่ามันร้อนมากเขาไปแถลงกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้คือทางคุณบ๊วยเองก็ชวนนักข่าว
บอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาทำบุญกันคือไม่ได้ไปที่วัดสะเกดแล้วนะ
คราวนี้ก็มาทำบุญกันที่วัดแก้วฟ้าที่นนทบุรีค่ะ
นักข่าวไปกันเพียบเลยเหมือนกันเพราะว่าก็อยากถามแล้วก็อยากรู้ด้วย
อย่างวันที่แล้วเนี่ยมีวันศุกร์มีคุณบ๊วยกับอาจารย์เจมส์
แต่ไม่มีอาจารย์เรนนี่แล้ววันนี้อาจารย์เรนนี่กลับมาจากไปทำบุญที่เชียงใหม่แล้ว
โอ้โหนักข่าวก็ตามติดสิฮะอาจารย์เรนนี่เนี่ยโผล่ที่ไหน
นักข่าวก็ต้องไปดูบรรยากาศรวมถึงจะสัมภาษณ์อาจารย์เรนนี่
แล้วทีนี้ค่ะพอมาถึงเนี่ยนะคะที่วัดแก้วฟ้าเนี่ย
คือพิธีกรช่องส่องผีก็มากันหมดนะคะทั้งคุณบ๊วยคุณเจมส์
มาถึงพร้อมกับแฟนคลับผู้มีจิตศรัทธาอุ้ยมากัน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ
ก็ตรวจอุณหภูมิอย่างเคร่งครัดแต่นี่นี่คุณสืบสกุล
หลายคนรอคอยว่าเอ๊ะอาจารย์เรนนี่จะมาด้วยไหมก็มาจริงนะคะ
แต่วันนี้บรรยากาศเนี่ยทางคุณบ๊วยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าสบายใจขึ้นวันนี้เตรียมทำบุญเตรียมถวายเพลง
ก่อนที่จะแห่เทียนพรรษาช่วงบ่าย๒
แล้วก็ยอดเงินบริจาคเปิดมาได้ยอดสามล้านกว่าบาทแล้ว
แปลว่าอะไรทุกคนยังมีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้ากับช่องส่องผีอยู่
ส่วนคุณบ๊วยบอกว่าที่วันนี้ไม่ได้เดินทางไปทำบุญ
เข้าพรรษาที่วัดสะเกดหรือว่าวัดภูเขาทองนะครับ
เพราะว่าพอเกิดข่าวเฉาระดับประเทศขึ้นมาเนี่ย
ทางวัดภูเขาทองขอยกเลิกงานทำบุญที่ทางช่องส่องผี
แล้วก็แฟนคลับเนี่ยได้กำหนดกฎกำหนดกะเกณฑ์ไว้นะฮะ
แล้วก็ทางวัดสะเกดก็ไม่ขอรับเงินบริจาค
จนกระทั่งทีมงานช่องส่องผีโดยคุณบ๊วยเนี่ยนะฮะ
ก็เลยขอให้แฟนคลับและผู้มีจิตศรัทธา
ย้ายก็ได้มาทำบุญที่วัดแก้วฟ้าแห่งนี้แทนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรก
หลังจากที่ตกเป็นข่าวเกือบสองอาทิตย์
ของอาจารย์เรนนี่สุรประภาคำขจรหนึ่งในพิธีกรนะคะ
ทีนี้ช่วงที่อาจารย์เรนนี่เดินทางมาถึงเนี่ย
ทางคุณบ๊วยก็มีการพูดให้กำลังใจ
ดูแลเรนนี่หน่อย
ส่วนอาจารย์เรนนี่เองก็มีสีหน้าค่อนข้างเป็นกังวลเลย
แล้วก็ยกมือไหว้มีคนไปกอดให้กำลังใจ
แล้วก็มีช่วงที่กล่าวขอโทษทุกคนที่ทำให้เสียใจ
แล้วมีจังหวะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราจับภาพได้
ช่วงที่อาจารย์เรนนี่กลั้นน้ำตาไม่ไหวแล้วก็ร้องไห้ออกมา

นี่เสียงก็จะค่อนข้างอื้ออึงเนี่ยนะคะ

แล้วก็จับคำพูดบางคำของทางอาจารย์เรนนี่พูด

อาจารย์พูดอะไรกันแน่คือเสียงมันไม่ค่อยชัดนะนะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับพูดประมาณว่า
หนูไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาว่าหนู
แล้วก็มีคนก็มาปลอบให้กำลังใจนะ

นักข่าวก็พยายามที่จะสัมภาษณ์พิธีกรทั้งสามคนเหมือนกัน
แต่ว่าทั้งสามก็ปฏิเสธค่ะบอกแบบนี้

ก็ไม่อยากให้งานบุญมันกลายเป็นงานที่มัวหมอง
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือช่วงประมาณสักบ่ายสองโมง
จะมีพิธีแห่เทียนพรรษาทำบุญพระอุโบสถใหม่
แล้วก็ต้องรอดูว่าจะมีการพูดคุยกับแฟนคลับหรือเปล่า
ตอนนี้ทีมข่าวของเราก็รอปักหลักอยู่เหมือนกันนะ
เผื่อมีความคืบหน้าอะไร ครับ